แล้วก็รุ่นที่สองต่อจากเขาอีกห้าสิบปีรวมเป็นร้อยเลย
ของทุกอย่างเราทำเองหมด
เราไม่ได้ซื้อตามตลาดทางนอก

ชื่อเจ๊เปี๊ยกร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกะ
เราจะมีไส้มีตับมีหมู
เพราะร้านอื่นเขาไม่มีไส้มีตับอะ

ตับเนี่ยมันถ้าลูกมันดำอะนะ

เราก็ย่างไม่ไม่เหมือนคนอื่นใช้เตาถ่าน
ของที่อื่นก็ใช้เตาแก๊สกันย่าง

แต่เราก็จะคอยดึงว่าไม่ให้ใส่ไม่ให้ขายเยอะ

แล้วงี้เราได้กำไรไหมเนี่ย ก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง ทำไปเถอะ ร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกะอยู่จังหวัดอยุธยามี
ขาเดียว จังหวัดอยุธยาอยู่สายหนึ่งถนนป่ามะพร้าว เปิดสองโมงเช้า ปิดบ่ายโมง
เฮียแกะมีสาขาเดียวอยุธยาเป็นเจ้าแรกของอยุธยา
มีหมูมีไส้มีตับ ที่อื่นไม่มีในประเทศไทยมีเจ้าเดียว